เรื่องของเพื่อนบ้าน อ่าคราวนี้ที่ ใช่ค่ะ
พระประแดงสมุทรปราการเนี่ยซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบสี่
มีปัญหาน้ำกระเด็นตกใส่กัน
ปัญหากับเพื่อนบ้านเนี่ยเครียดนะคะ ใช่ค่ะมันย้ายหนีก็ไม่ได้ค่ะ มันหลายอย่างนะ
ไม่ได้ฮะเพื่อนบ้านโอ้โหไม่รู้จะเลือกยังไง
นอกจากท่านมีกำลังพอหรือว่าสามารถย้ายบ้านได้บ่อยก็อีกเรื่องหนึ่งอันนั้น
อยู่เพียงลำพังนะครับแล้วบอกว่าถูกขาใหญ่ในหมู่บ้านซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบ
ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการพาพวกบุกไปทำร้ายร่างกาย
พังร้านบาดเจ็บนะฮะแล้วก็ทรัพย์สินก็เสียหายแถมยังข่มขู่ว่าไม่กลัวใคร
ไม่กลัวโทษอย่างมากก็เสียค่าปรับเท่านั้นนี่ฮะเขาก็มีภาพเป็นหลักฐานแบบนี้นะครับ
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
ในซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบสี่นะฮะ ผู้ที่บาดเจ็บเนี่ยแล้วก็เป็นเจ้าของบ้าน คือนางนำชวนบัวทองหลางนะ
เธอบอกว่าเธอกับคู่กรณีเป็นเพื่อนบ้านกันมายี่สิบกว่าปีแล้วไม่เคยมีปัญหากันมาก่อน
กับบ้านของคู่กรณีที่อยู่ใกล้กัน เวลาที่ฝนตกหรือว่ามีน้ำขังจากข้างบนหลังคาชั้นสามเนี่ย
มันมักจะไหลลงมาตกใส่บริเวณชั้นสองของบ้าน แล้วพอน้ำไหลลงไปกระทบ ชั้นสอง
ทีนี้น้ำมันก็จะกระเด็นตกไปใส่บ้านคู่กรณี ลักษณะ แบบนี้ฮะ อืม นี่ไง ค่ะ
อย่าว่าหลังคาติดกันเลยคุณเขียนมาสอนกำแพงมันติดกันเลยอะ มันเป็นลักษณะอาคารพาณิชย์ ใช่ไง
ชั้นอะนะเนี่ยแบบนี้ครับ
บอกว่ากำลังนั่งร้อยพวงมาลัยอยู่หน้าบ้านคู่กรณีเดินมาพร้อม
กับ เมามาด้วยอาการเมามาเลยแล้วก็มาต่อว่าว่าทำไมเธอไม่ซ่อมท่อน้ำสักทีนึงนะ
บ้านของเขาเดือดร้อนไปหมดนะครับจากน้ำที่กระเด็นใส่เธอก็ขอโทษไปแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะซ่อมให้นะฮะ
น่าจะเป็นรางน้ำที่ไว้รองน้ำแล้วให้ไปตกนอกตัวบ้านอะนะ
คู่กรณีก็เลยพูดขึ้นมาว่าไม่ยอม แล้วก็ปรีเข้ามาใช้เท้าถีบเธอจนล้มลงไปนอนกับพื้น
ข้าวของกระจัดกระจายจากนั้นคู่กรณีก็ยังพยายามจะเข้ามาชกอีก
แต่ว่าเธอใช้มือกันเอาไว้ได้ทันนะฮะแล้วก็มีคนเข้ามาช่วยกันห้ามเอาไว้

ทีแรกเธอบอกว่า ไม่อยากจะเอาเรื่องเพราะส่วนตัวก็ค่อนข้างจะสนิทกับภรรยาของคนก่อเหตุ
แต่ด้วยความที่กลัวว่าจะถูกตามมาทำร้ายซ้ำอีกก็เลยต้องไปแจ้งความกับสพพระประแดง
หลังจากแจ้งความนะครับทางฝ่ายคนก่อเหตุกลายเป็นว่ามาขู่เธอ
บอกว่าแจ้งความไปอย่างมากก็เสียค่าปรับเท่านั้นขอให้ระวังตัวไว้ ว่าจะอยู่หมู่บ้านนี้ไม่ได้
เขาทำเกินกว่าเหตุเป็นผู้ชายมาตีผู้หญิงได้ไงอะเราก็ขอโทษแล้วแต่เขาบอกกูไม่ยกโทษให้อะ
แล้วเขาก็ตีเลยอย่างเงี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในสังคมซึ่งเราก็ไม่เอายังไม่เอาเรื่องเพราะว่าอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
เพราะเขาก็บอกกูกูไม่กลัวอยู่แล้วเขาก็พูดอย่างนี้ กูไม่กลัวอยู่แล้วอย่างมากกูก็เสียแค่ค่าปรับ
แล้วมึงจะอยู่ในหมู่บ้านนี้ไม่ได้ ใช่ เขาก็เรียกอีตำรวจมาเขาก็ยังเครื่องของใส่หน้าอยู่เลย
ทีนี้ลองฟังคู่กรณีหน่อยนะครับเพราะว่าที่คุณจิรายุทธ์ไปเนี่ยคือไม่ต้องไปไหนไกลฮะ
อยู่ติดติดกันเลย บ้านติดกันเลยก็เลยลองไปถามหน่อยนะครับ บ้านติดกันไง
เหตุเนี่ย นายนิทิโรธบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเริ่มจากที่ผ่านมา
มันมีน้ำไหลลงมาจากชั้นสามของบ้านนางนำชวน
แล้วพอมากระทบกับพื้นก็ทำให้ละอองน้ำเนี่ย
มันตกใส่เสื้อผ้านะฮะเขามีเสื้อผ้าของหลาน
ที่ตอนนี้อายุเพิ่งเจ็ดเดือนนะครับพอเสื้อผ้าที่มันโดนน้ำจากหลังคามาหล่นใส่นะครับ
แล้วหลานที่เป็นเด็กแค่เจ็ดเดือนเอาไปใส่ก็ผื่นขึ้นแดงเต็มตัวไปหมดนะ
พอเป็นแบบนี้ลูกชายกับลูกสะพ้ายเขาก็เดือดร้อนไง
ก็พยายามจะไปบอกนางนำชวนว่าเออซ่อมท่อซ่อมรางน้ำอะไรให้ดีหน่อย
มันมากระทบตกมากระทบทางบ้านเนี่ยที่อยู่ติดกันเนี่ยแต่นางนำชวนกลับพูดมาว่า
เป็นเด็กอย่ามายุ่ง สุดท้ายนางนำชวนก็ไม่ยอมซ่อมสักทีหนึ่ง
เหมือนกับบ้านเขาต่อหลังคาขึ้นไปสูงอีกไงเห็นไหม
กระทั่งวันเสาร์ที่ผ่านมาลูกชายกับลูกสะพ้ายไปบอกนางนำชวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
บอกว่าเออป้าป้าก็มีเงินนะนะทำไมป้าไม่ส่งไม่ซ่อมให้มันเสร็จไปล่ะ
นางนำชวนก็ตอบกลับมาเหมือนเดิมว่าเป็นเด็กอย่ามายุ่ง
หลังจากนั้นก็เอาเรื่องของลูกชายกับลูกสะพ้ายไปเล่าให้คนในหมู่บ้านฟัง
มาหาว่าลูกชายของนายนิทิโรธเขาเนี่ยเป็นพวกที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
พอลูกชายรู้เรื่องก็ไม่พอใจก็ไปถามนางนำชวนที่บ้านว่า
ทำไมถึงเอาเรื่องที่ไม่เป็นความจริงไปเล่าให้คนอื่นฟังแบบนี้
แล้วก็เลยมีปากเสียงกันนะฮะพอนายนิทิโรธเขาได้ยินเขาก็เลยเดินเข้าไป
จังหวะที่เดินเข้าไปเขาเห็นว่านางนำชวนกำลังจะทำร้ายลูกสะพ้ายของเขา
เขาก็เลยเข้าไปผลักนางนำชวนจนล้มลง แล้วก็ถึงมีคนเข้ามาห้าม
ขอยืนยันว่าสิ่งที่นางนำชวนเล่าหาว่าตัวเองอยู่ดีเข้าไปถีบ
เข้าไปชกถึงในบ้านไม่เป็นความจริงนะแต่ยอมรับว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
ถามว่าดื่มเหล้าไหมอันนี้เขายอมรับว่าเขาดื่มเหล้าไปก่อน
ก่อนจะเดินเข้าไปแต่ที่ทำไปเนี่ยที่ไปผลักนางนำชวน
เพราะสัญชาติยานของความเป็นพ่ออ่าที่เห็นว่าลูกเนี่ย
ซึ่งก็คือลูกสะพ้ายเนี่ยกำลังจะถูกทำร้ายก็ต้องช่วยไว้ก่อน
หลังจากนั้นเนี่ยก็เห็นว่าจะมาทำร้ายลูกสาว เราก็แค่เข้าไปช่วยไปผลัก
ยอมรับว่าผลัก แต่ก็ผลักอย่างเดียว
ไม่มีไปเตะไม่มีไปชกไม่มีอะไรไม่ทำอยู่แล้วนะฮะแค่นั้นเองไม่
ถ้าถ้าผมไม่ผลักเขาเขาก็จะมาทำร้ายลูกสาวผมแล้วมันจะยิ่งเยอะกว่านี้นะ
ไม่ครับแต่ผิดผิดเรายอมรับผิดว่าเราไปผลักเขา
ไอ้นั่นเรื่องความผิดเรายอมรับ

ถ้าเป็นขาใหญ่ก็ดีนะไม่เป็นครับไม่เป็น
ใช่ทำซะก็จบ จะปล่อยไว้ทำไม ปล่อยให้สาดอยู่นั่นแหละ
แล้วก็อ้างนู่นอ้างนี่ฉันเรียกช่างแล้วอย่างนี้เมื่อคืนยังพูดต่อหน้าตำรวจเลย
ตำรวจเรียกไปบอกรวยเรียกช่างทำสองชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
นี่เขาเห็นมันรั่วเป็นอาทิตย์แล้วจนเขาทนไม่ไหวเขาเดินมาบอก
เป็นเรื่องเป็นราวน่ะย่าพูดอย่างนี้ต่อหน้ามันเลยเมื่อคืน

เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาก็ยืนยันเหมือนที่นายนิทิโรธพูด
ว่าไม่ได้มีการตรงเข้าไปถีบไปชกก็คือเหมือนไปผลัก
ก็เรื่องนี้มันก็เป็นคดีไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ความคืบหน้าทางคดีนะครับพันธุ์ตำรวจเอกประธาน
ซึ่งท่านเป็นภูมิกับการสพพระประแดงบอกว่า
หลังจากเกิดเหตุได้เรียกทั้งสองฝ่ายมาให้ปากคำแล้ว
ทำให้รู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของคนในหมู่บ้านทะเลาะกันนะฮะ
ไม่มีการยกพวกไปทำร้ายกันเหมือนที่ลงในโซเชียล
ก็คือการผลักกันไปมานะฮะตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อหาอะไรกับใครนะครับ
เดี๋ยวจะให้ทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยเจรจากลายเกลี่ยกันอีกครั้งหนึ่งก่อน